ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยนยอดขายอันดับหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สดค่ะ ใหม่ ให้เยอะครับ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ตรงถนนดินแดงก็คงจะแบบว่ายังมาสัญจรกันไม่ได้

เพราะทุกทีพี่เมย์เขาจะต้องเดินทางจากบ้านเขาใช่ไหมฮะ
แล้วก็ลงทางด่วนแล้วเจอดินแดง
ทางนี้เดี๋ยวนี้พี่บินก็ต้องอ้อมกลับไปที่เส้นลาดพร้าว
เราออกมาทางนู้นต้องไปอ้อมตรงรามอินทาเลย
ถ้าสมมุติใครจะต้องใช้วิภาวดีหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
ตอนนี้ ดินแดงตรงสามเหลี่ยมดินแดงปิดปิดการจราจรทั้งหมด
โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีภาพตัดมาให้ดูเรื่อยไหม

ก็ตัวเลขนะฮะก็พุ่งนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน กับ สามสิบแปด คนนะครับ
ค่ะก็เสียชีวิตเนี่ยนะฮะสองร้อยกับเจ็ดรายนะครับ
วันนี้คุณผู้ชมครับกระทรวงสาธารณสุขนะฮะรายงานสถานการณ์ในประเทศไทยบอกว่า
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั่วไปเนี่ยนะครับอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน กับสามสิบแปด รายนะครับ
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมตอนนี้อยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ราย
หายป่วยเพิ่มนะครับตอนนี้ สองหมื่นสองพัน กับ สิบสอง ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับสองร้อยเจ็ดรายครับ
ยอดรวมผู้เสียชีวิตตอนนี้รวมสะสมอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ รายนะครับ
เนี่ยนะฮะทางด้านนายอนุทินชาญวิรากูลครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็เปิดเผยนะครับว่า
ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะบริจาควัคซีนให้กับประเทศไทยเพิ่มอีกหนึ่งล้านโดสนะครับ
ก็คือเป็นไฟเซอร์คาดว่าน่าจะเป็นวัคซีนไฟเซอร์อย่างที่บอกไปนะครับ
ซึ่งเป็นส่วนที่เพิ่มเติมนะฮะจากที่ได้บริจาคมาแล้วหนึ่งล้านห้าแสนโดส
ส่วนแผนการจัดวัคซีนของไทยเนี่ยนะครับสำหรับปีหกสี่นะฮะ
ได้มีการสั่งซื้อวัคซีนไฟเซอร์แล้ว ยี่สิบ ล้านโดสนะครับ
โดยบริษัทผู้ผลิตแจ้งมานะครับว่าจะจัดสรรโคต้าเพิ่มให้อีก สิบ ล้านโดส
รวมเป็น สามสิบ ล้านโดสนะครับภายในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้นะครับ
ขณะเดียวกันนะฮะดรอนันต์จงแก้ววัฒนานะครับ
ท่านก็เป็นผอ.กลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์และการจัดการศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือไบโอเทค

ได้มีการโพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่า
วันนี้มีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งที่เก็บข้อมูลโดยทีมวิจัยที่ประเทศแคนาดา
ตัวอย่างก็คือผู้สูงอายุในบ้านพักคนชะลาเกือบสองร้อยคน
งานวิจัยนี้นะครับเปรียบเทียบภูมิคุ้มกันที่ตรวจในกลุ่มผู้สูงอายุ ที่ได้รับวัคซีนแต่ละชนิด น้ำน้ำ
แล้วก็เปรียบเทียบกับกลุ่มผู้ดูแลที่เป็นกลุ่มคนอายุน้อยเนี่ยนะครับ น้ำน้ำ
ปรากฏว่าเมื่อเปรียบเทียบดูแล้วนะครับปริมาณแอนติบอดีต่อโปรตีนสไปซ์เนี่ยนะครับในกลุ่มของผู้สูงอายุ
ตรงนั้นก็ว่ากันไปก็เกี่ยวกับสถานการณ์
แน่นอนตอนนี้ภาพบรรยากาศสดจากสามเหลี่ยมดินแดงนะฮะ
เราขอไล่เรียงกันก่อนแล้วกันว่าตอนนี้ตรงสามเหลี่ยมดินแดงอะไรเกิดขึ้น
ณตอนนี้เจ้าหน้าที่เริ่มยิงแก๊สน้ำตากระสุนยางนะฮะ
ตั้งคอนเทนเนอร์ขวางไปบ้านของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบ้านพักเขานะฮะ
ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตอนนี้ตอนนี้เลยนะ
ในขณะที่เรากำลังทำรายการกันอยู่เนี่ยสถานการณ์กลับมาตึงเครียดอีกครั้งหนึ่ง
เราไล่เลียงกันไปตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นนะฮะกลุ่มทะลุฟ้า
กลุ่มทะลุฟ้าเนี่ยประกาศนัดหมายชุมนุม สิบเอ็ด สิงหาไล่ล่าทรราชที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
และเกาะพญาไทยตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาพร้อมระบุว่าวันนี้เป้าหมายของเขาก็คือจะเดินทางไปบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีนะครับก่อนถึงเวลานัดหมายเนี่ยผู้ชุมนุมก็มาพร้อมกับรถเครื่องเสียงทยอยเข้ามาที่เกาะพญาไท
แล้วประกาศเริ่มเดินไปยังบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันโอชาในเวลา สิบหกนาฬิกาโดยเพจทะลุฟ้าไลฟ์บรรยากาศสดๆเลยนะฮะพร้อมยืนยันยึดมั่นแนวทางสันติวิธี
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากฝั่งเราแต่เกิดจากฝั่งรัฐบาลอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดกันมานะครับ
พร้อมกับเน้นย้ำว่าจะไม่กระทำความรุนแรงต่อเพื่อนมนุษย์แม้จะมีการใช้ความรุนแรงแต่เราก็จะยึดมั่นในแนวทาง
ต่อมานะครับสิบห้านาฬิกา ตำรวจนำลวดหนามหีบเพลงนะครับ สดตอนนี้ฮะภาพสดตอนนี้เป็นไหมอ่า นะฮะ
แล้วก็แผงเหล็กเนี่ยปิดการจราจรบริเวณสามเหลี่ยมดินแดง
จากนั้นผู้ชุมนุมนะฮะได้ทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
การเผาหุ่นบริเวณถนนกลางอนุสวรีชัยสมรภูมิ
นี่คือภาพเหตุการณ์ในตอนนี้นะครับเป็นภาพสดในตอนนี้
เลยนะครับ ที่เราเห็นลงมาคือตรงลงทางด่วนดินแดงถูกไหมคะ ครับ อ่า
แต่แน่นอนครับเมื่อมีกลุ่มควันพวยพุ่งกลางถนนเนี่ยนะครับก็ทำให้ตำรวจที่ประจำการอยู่รอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยได้ตั้งแถวเข้ามาประชิดผู้ชุมนุมอันนี้คือภาพที่คนเห็นกันเนี่ยนะฮะก่อนเผชิญแล้วก็ประทะกันขึ้นกับผู้ชุมนุมโดยมีผู้ชุมนุมเนี่ยต่างปาถุงสีใส่เจ้าหน้าที่แล้วก็ผลักดันกันกลางถนนนะฮะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตัดสินใจยิงแก๊สน้ำตาและกระสุนยางใส่ผู้ชุมนุมส่งผลให้การชุมนุมเนี่ยนะครับวิ่งแตกคือหลบหนีกันไปคนละทิศคนละทางเลยอันนี้ก็คงจะเป็นภาพนะครับ
ก็คือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีมีกลุ่มรถจักรยานยนต์หลายคันฮะ ขี่สวนทางบริเวณอนุสาวรีย์ชัยแล้วมุ่งหน้าไปแยกสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ ก่อนเกิดการเผชิญหน้ากันอีกครั้งระหว่างผู้ชุมนุมและก็ตำรวจที่ประจำการอยู่ที่บริเวณแยกเพื่อสกัดไม่ให้ผู้ชุมนุมเนี่ยเคลื่อนไปยังหน้าบ้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก่อนเจ้าหน้าที่เนี่ยจะยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่นะฮะเช่นเดียวกับผู้

มาประชิดบริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงต่อมาพบกำลังเจ้าหน้าที่บางส่วนเนี่ยขึ้นไปอยู่บนทางด่วนที่จะลงมายังแยกดินแดงแสดงว่าวันนี้คือบนถนนถ้าสมมุติคุณคุณมาทางด่วนเนี่ยคุณไม่สามารถลงมาได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับทำให้ทั้งสองฝ่ายณตอนนี้เวลานี้เกิดการประทะกันอีกรอบครับโดยเจ้าหน้าที่
เป็นวันที่สอง เพราะว่าเมื่อคืนหูก็เหตุการณ์ก็รุนแรงเหมือนกัน
นี่ก็คือควันตรงนั้นก็คืออย่างที่บอกว่ามีการเผายางกันเกิดขึ้นนะฮะ

นี่คือภาพบรรยากาศณตอนนี้

ตอนนี้ตอนนี้ฮะตอนนี้สดๆเลยครับ
นี้สดจากสามเหลี่ยมดินแดงนี่นะ
อย่างที่บอกอันนี้คือความตึงเครียดนะฮะ

ที่ประจำอยู่บริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ย
ก็คือคุณแม่ถ้าเกิดจากเส้นนี้ก็คือ

ถัดไปอีกหน่อยตรงจะมีกรมทหาร
นึกออกไหมฮะที่มันจะมีซอยที่
ก็คือทางกลุ่มผู้ชุมนุมพยายาม
อีกไม่ไกลซึ่งจริงแล้วมันก็ไม่ได้ไกล
ซึ่งมีทั้งพลเอกประวิทย์อยู่พลเอกประยุทธ์ก็อยู่ที่นี่
หรือเพราะว่าวันวันนี้หรือเปล่าคุณแม่
วันที่เหมือนมีข่าวว่าทาง

ตอนตอนเย็นนายกอาจจะเดินทางเข้าไปอวยพรพลเอกประวิทธิ
เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของพลเอกประวิตรวงสุวรรณนะฮะ
ก็อย่างที่บอกที่จริงแล้วตามธรรมเนียมแล้วเนี่ย
วันเกิดของพลเอกประวิทย์เนี่ยก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ย
เป็นวันคล้ายวันเกิดวันนี้เจ็ดสิบหกปี
ของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าพลเอกประวิทย์เนี่ยวันนี้เขาประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่า
งดเปิดบ้านพักส่วนตัวนะครับแล้วก็มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัด
โดยมีการติดป้ายข้อความระบุว่างดรับการเข้าอวยพร
คือพลเอกประวิทย์เนี่ยไม่ให้ใครเข้าอวยพรเลย
พลเอกประวิทย์และครอบครัวได้ทำบุญคล้ายวันเกิด
แล้วก็ทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่วัดพระศรีมหาธาตุนะครับมหาวิหารบางเขนตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
จากนั้นเจ็ดโมงครับได้เดินทางกลับบ้านพักเพื่อรับประทานอาหาร
ร่วมกับคนสนิทพร้อมกับมีญาติบางส่วนเนี่ยนำพวงมาลัยเข้ามาอวยพร
เพื่อแสดงความเคารพเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตาม
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกอนุพงศ์เผาจินดานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ก็เดินทางไปอวยพรท่านล่วงหน้าแล้วเช่นเดียวกับพลเอกชายชาญช้างมงคล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมในคลิปที่นำพลเอกนัทอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหม
แล้วก็ผู้บัญชาการเหล่าทัพเนี่ยนำกระเช้าผลไม้เข้าร่วมอวยพร
เมื่อวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วโดยพลเอกประวิทย์เนี่ยได้มอบผ้าคุม
เป็นผ้าไหมจังหวัดรู้สึกจะเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะแล้วก็กระบอกน้ำร้อน
พร้อมที่วัดอุณหภูมิให้เป็นที่ระลึกส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
อันนี้แหละฮะที่เขาบอกว่านายกน่าจะเดินทางมาในช่วงเย็น
นายกประยุทธ์เนี่ยน่าจะเดินทางมาในช่วงเย็น
แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันเป็นการส่วนตัวเนื่องจากพลเอกประยุทธ์วันนี้
ติดภารกิจในช่วงเช้าทั้งวันเลย นะฮะอืม แล้วแต่แต่บ้านท่านท่านทั้งสองไม่ได้อยู่
ใกล้กันใช่ไหมไม่รู้ก็เขาอยู่ในค่ายก็อยู่ในค่ายทหารทั้งคู่
หรือเปล่าก็อันนี้เราก็ไม่รู้ไงใช่ไหมล่ะแต่โอเคนายกนายก
อยู่ตรงนี้เพราะว่าตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมอะเขาบอกเขาจะเดินทางเท้าเนี่ย
มาบ้านนายก อืม นะฮะ ตอนนี้สถานการณ์เราจะตรงนี้เป็นภาพน่าจะก่อน
น่าจะมาสักสี่ห้าโมงนะครับ ตอนนี้สดสด ณตอนนี้เลยคุณแม่
ตรงนี้เลยเหรอฮะ นี่ไงเขาเขียนสดจากสามเหลี่ยมดินแดงข้างล่างเนี่ยนะ
เขาก็จะเราจะมีเหตุการณ์ให้ดูนะมุมจอตรงนี้นะคะคุณแม่
ก็คืออัปเดตสถานการณ์ตลอดว่าตั้งแต่เนี่ยตอนนี้เวลาสิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะคะ
สดเลยไปเรื่อยเรื่อยค่ะอืมอ่าแต่ว่าป้าเป้าโดนโดนล็อกไปแล้วนะ
โดนไปเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตเล่าข่าวได้ไหมครับนะฮะ นะฮะโดนล็อกไปนะครับ
สักนิดนึงไม่เรามีเราเรามีข่าวหรือเปล่าก็ไม่รู้ป้าเป้านี่ก็คือจริงเราจะเห็นคลิป
คลิปที่มีคนแชร์เขาเยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ในที่สุดวันนี้โดนล็อกไปเรียบร้อยแล้วเป็น
ป้าเป้าถือว่าเป็นสตรีสูงวัยขวัญใจผู้ชุมนุมนะฮะก็วันนี้ก็มีคลิปออกมาเนี่ยก็คือ
ที่จริงแล้ววันนี้เกิดขึ้นที่อนุสวรีชัยสมรภูมิที่เกาะพญาไทยเนี่ยแหละบ่ายสามโมงเนี่ยนะฮะ
ก็คือป้าเป้าเขาก็ไปเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับสิ่งหนึ่งเราก็จะเห็นตลอดระยะเวลา
ก็จะเห็นคลิปป้าเป้าเนี่ยพูด พูดต่อว่ารัฐบาลค่อนข้างจะเยอะพอสมควร นะครับ
เขาก็บอกว่าตอนนี้ก็หลายหลายคนก็เห็นว่าป้าเป้าเนี่ยหญิงสูงอายุที่เข้าร่วมชุมนุมอะ
ตอนนี้ล่าสุดแค่เห็นในภาพนะครับว่าป้าเนี่ยถูกถูก ควบคุมฝูงชนล็อกไป นะครับ

บอกว่าตอนนี้มีการโดนจับโดนโดนโดยการคุมตัวหลายต่อหลายคนพอสมควรนะฮะ

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็สุดลันทศนะฮะหนูน้อยวัยสิบเอ็ดปีนะครับ
โพสต์ขอเข้ากล่องให้กับคุณพ่อที่ตาบอดแล้วก็ย่าต่ออายุ แปดชีวิตนะครับ อืม
วันนี้คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวรับแจ้งมานะครับว่าน้องออยนะฮะวัยสิบเอ็ดปี
เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนบ้านเนินพลับหวานครับ
โพสต์ข้อความผ่านโลกโซเชียลเพื่อขอรับบริจาคอาหารให้กับครอบครัว
จึงเดินทางไปตรวจสอบนะพบว่า มีนางสาววันสุนานิโรธรำ
อายุแกก็ห้าสิบปีแล้วครับเป็นย่านะฮะ โอ้ห้าสิบปีเป็นย่านะ
พร้อมด้วยนายวิรยุทธ์วารีดำนะครับอายุยี่สิบแปดปีเป็นพ่อของเด็ก
ซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็พิการตาบอดสองข้างนะครับรวมไปถึงน้องออยนะฮะ
โดยทั้งหมดเนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งแบบบนที่รกร้างภายในซอยมาบยายเลีย
ตำบลหนองปลือที่ชนบุรี เนี่ยนะครับจากการสอบถามนางวันสุนานะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวตอนกลางคืน
ตามสถานบันเทิงในเขตเมืองพัทยา
เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวทั้งแปดชีวิต

แต่เดิมมีอาชีพเป็นหมอนวดนะครับอยู่ทางภาคใต้
พอไปเจอปัญหาโควิดก็ต้องกลับมาอยู่ด้วยกันแบบนี้
จากนั้นครับมานั่งร้องเพลงตามตลาดนัด

สงสารพ่อสงสารย่า

ทุกวันนี้อยู่กันด้วยความลำบากจริง
อยากให้ภาครัฐนั้นหันมาให้ความช่วยเหลือบ้าง
นอกจากนี้นะครับยังได้โชว์โทรศัพท์มือถือสภาพเก่ามากนะฮะ
หน้าจอนั้นแตกทั้งด้านหน้าและด้านหลังซึ่งใช้ในการเรียนออนไลน์ครับ
ซึ่งสอบถามผลการเรียนก็ทราบว่าเป็นเด็กที่เรียนดี
เคยสอบได้ที่หนึ่งแล้วก็ที่สอง แล้วก็ที่ห้าของห้อง

อ่าในนี้ไม่ได้บอกมาครับ

ลองฟังดู ตอนนั้นเขาโพสต์ไปคิดไปได้ก็หิวข้าวเหมือนกัน
หิวข้าวปุ๊บแล้วก็แบบอยากกินข้าวเห็นพ่อหิวที่บ้านด้วย
พ่อบอกว่าอะไรหิวข้าวอะไรอย่างนี้หนูก็โพสต์
ตอนนั้นไม่มีเงิน ใช่
เงินแต่ตอนนั้นก็คิดว่าเออมีพัทยาสองอยู่
โพสต์ไปโพสต์มาคนแบบผ่านไปได้ครึ่งชั่วโมง
คนแบบว่าตอบกลับมาตั้งหกร้อยกว่าคน
นะฮะก็แน่นอนหลายคนก็ส่งกำลังใจไปให้น้องเขาเนาะ
เดี๋ยวเราหาวิธีว่าจะส่งให้ใครอยากจะช่วยน้องเขาก็เดี๋ยว
หาช่องทางเอารถเมย์รถติดนานแค่ไหนอ้อมไปตรงไหนมา
สวัสดีครับ อ้อมตรงไหนมาน้อง

คิดว่า ได้นะคุณนั่งแทน เราอยู่ไง สีเสื้อเหมือนกันเลย เหมือนหนูเป็นนางที่สาหน้าพี่เมย์เป็นรถเมย์เนาะแม่เบี้ย นี่คือเราเราเราเรา รายการเรา

เรื่องอะไรใครเรื่อง คือตั้งแต่คือ
มีโทรเข้ามาที่ออฟฟิศที่โพลิพัฒน์นะคะ
บอกว่าดูในสามแซ่บเขาอยากคุยกับพี่หนุ่มเป็นกำลังใจอะไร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
ว่าเอาโอเคงั้นเราเลยมาแล้วไปลงตรงทางด่วนวิชัยไม่อนุสาวรีย์ลงไม่ได้อยู่แล้วปิดหมดแล้วค่ะแล้วก็ไปลงตรงวิชัยยุทธปรากฏว่าเขาก็จะมีการอ่าถูกต้องไปลงตรงนั้นแทนวันนี้เขาก็จะมีการปิดกั้นเพราะว่า ทางด่วนมันจะมีทางฝั่งที่มาจากพระรามสี่ด้วยอีกมุมหนึ่งอะค่ะ ทางโยมราชมาปุ๊บมันก็มันก็จะมาชนกันเขาก็เลยจะมีการกั้นรถแบบให้มาเป็นจังหวะจังหวะ
มันก็เลยจะค่อนข้างเยอะบนทางด่วนกลายเป็นทางด่วนก็คือแน่น
ข้างล่างก็แน่นอยู่แล้วโดยปกติ
แน่นอนก็สถานการณ์ยังตึงเครียดอยู่
ถนนวิภาวดีรังสิตยังยังใช้การดินแดงสามเหลี่ยมดินแดง ดินแดงลงไม่ได้เลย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

เปรียวนะเปรียว เปรียว ครูบาอาจารย์บอกว่าต้องชุบมันเพราะวิชาตัวนี้มัน
มันจะไปฆ่าคนมันมันร้อน

ทำให้วิชาเรานี่เข้มขังหรือว่าแข็งขึ้นอย่างนี้ครับ

มามาหาแล้วทำกันไม่ต้องทะเลาะกัน
คือผมชุบคุณเนี่ยลองดูสิ
ไม่ต้องไปตีกันหรอกไม่ต้องไปตีกันทำไม
ให้เขามาหาได้เลย ให้มาได้เลยครับมาหาคือ
เรามามันลองมาชุบกัน มาชุบกันที่ว่า
อย่างที่คุณพูดเนี่ยไม่ได้ศักยันต์เนี่ย

คำปาดเนี่ยมันเกินมันเกินครู
ดูที่มีดว่ามีดเนี่ยคมไหม ก็นี่ไงอันแรกมันไม่
หรือไม่ก็ต้องเอามีดอะซื้อมีดที่ตลาดที่รับคมไปเลยแล้วให้ท่าน

โอ้โหอันนี้เข้าหมดเลยนะพี่นะ

อันนี้เข้าอยู่เว้ย เออเฉือนสิตามตำราท่านก็ไม่ได้บอกว่า
ขอฟังเสียงกันได้ไหม อะเสียงขึ้นมาหน่อยลูก มามา
ไม่เอาขาดเลยแม่ คมอยู่นะคมอยู่นะ คมอยู่
นะ อุ้ยพี่ต้องไปตามดูแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอะ ไม่ดู

ชุบ ให้รายการหนุ่มทำก่อนลองกับพิธีกรก่อน อ๋อไม่เอาไม่เอากลัว อย่างนี้คม หรือเขามีมนต์เนี่ยอันนี้ มีดคมครับ

นักข่าวไทยรัฐใครไปอะถามสิ

สงสัยมากเลยนะเนี่ยดูดิ อะไรเลยอะ ไม่มีรอย
นี่มาแล้วมาแล้วแฟนของทวิตเตอร์ส่งมาแล้ว
น้องหมิวหมิวนะด้วยความเคารพถ้าปืนล่ะคะยิงเข้าไหม
คุณปุ้มบางนาบอกตอกอย่างนี้มาตอกผมก็ได้
ลองเฉือนสินี่คุณอย่ามโน
มีดมันใช้เฉือนนะพี่ไม่ใช่ตอกแบบนั้น
น้องสายลมที่เขาน้องสายลมนะเอาไม้ทุบทำไมฟันหัวเลยสิเหนียวจริงไหม
เนี่ยนะครับแล้วก็คุณปุ้มบางนาอีกทีนึง
พื้นผิวมันไม่ตึงมันก็ไม่เข้า
พื้นผิวมันไม่ตึงมันก็เข้าสิ
หมายถึงว่าหมูอะมันไม่ตึงแต่ว่าพอเนื้อคนมันมีความตึง
ที่เขาอธิบายคือแบบนั้นอะเพราะว่าเขานั่งเขานั่งพับขาอยู่ค่ะ
มันก็จะตึงถ้าตามที่ แต่ถ้าเกิดวิ่งมัน
มีดมันคมอะไรก็ฟัน เนาะ เอ๊ะหรือ มันก็เข้าอยู่แล้วเนาะ อ่า เรื่องนี้ต้องไป
หรือไม่ฝากคุณอุ๋ยภาคภูมิไปลองหน่อย
อ๋อไม่เอา อืม เออคุณอุ๋ยคุณอุ๋ยให้เอามาให้คุณอุ๋ยหน่อยสิ ตอกคุณอุ๋ยหน่อย
แล้วให้คุณมิ้วเป็นคนฟันถ้าเกิดของดี
ของคุณอุ๋ยผมขอไม่เอาขานะผมขอตรงนี้เลยนะ
ไม่แต่ถ้าสมมุติรายการเธอทำฉันขอเป็นคนทำเองนะ

แต่ที่รายการที่สามารถไปได้เร็วสุดคือคชาพาไม่ต้องไป

เขาไม่ให้คนเข้าบ้านมีคนไปหาไม่ให้เข้าบ้าน
เมื่อวานไปกันเต็ม เหรอเนี่ย
ระวังนะเอาคนเข้าบ้านแล้วชอบไปถอดหน้ากาก

เอาหนุ่ม จริงปะเนี่ยถ้าจริงก็คือปิดมากนะ

เห็นคุณลงในอีจงอีแจ๊คไปบ้านคือไหน
เห็นถอดหน้ากากทำคอนเทนต์

อย่านะผมส่งไปบอกหลายทีแล้วห้ามทำอย่างนั้น

เอออย่านะอย่าเอาใครเข้าไปแล้วถอดหน้ากากอยู่นะ

อ้าวหนุ่มนี่แว้งเนอะ
เมื่อวานกูไม่น่าไลค์คุยด้วยเลยจริงนะ

แม่งคือแบบว่าแว้งกัดฉันตลอดเลยนะ
เรื่องเลยไงเร็วอ่านไปเร็ว

แว้งกัดอีบ้ามึงไม่มีอะไรจะแว้งมัน

แมสแค่นั้นเองอ๋ออืมนั่นแหละก็ฉันก็เลยไลค์หาหนุ่มไงหนุ่มฉันมาดูห่วงจุ้ยแล้วนะ

เรื่องนี้นะเราเล่าตั้งนานแล้วนะหนุ่มเรื่อง

ทีมากมันไม่ได้เป็นเรื่องตื่นเต้นเลย

เราเล่าไปตั้งแต่ข่าวใส่ไข่ปีแรกแล้วว่า
ประสบการณ์ตรงของอาชีพพิธีกร

แล้วเหมือนกับมีผู้ชายคนหนึ่งใส่เตี่ยวสีแดง

ใช่อันนี้คือเขาเล่าให้ฟังตอนนั้นนะที่ที่สัมภาษณ์อะ

เป็นข่าวไปเปิดดูมันแต่มันเป็นสิบปีแล้วนะ
สิบสิบกว่าปีแล้วสิบกว่า
ไม่แล้วสรุปว่าปรากฏเด็กยังไงคะ เด็กฟื้น
แต่หมอน่ะหมอที่โรงพยาบาลพระมงกุฎบอกตายไปแล้วตาม
เสร็จแล้วฉันสองคนก็เป็นพิธีกรเริ่มพิธีกรทอล์กนี่แหละ

ใช่คือจะเป็นดำ เห็นกับตาเลยเหรอ ก็กับตา เป็นดำดำอะคือนิ้วก็เป็นดำดำ
แล้วก็หลุดออกมาแต่มันไม่ได้หลุดแบบฟึบอย่างนี้นะ
มันคือคนเรามันเป็นข้อข้ออย่างเงี้ยเป็นข้อข้ออย่างเงี้

ก็คือเอาง่ายฉันก็เลยถามหมอทำไมถึงแบบว่าเขาเป็นอย่างนี้
คือร่างกายเด็กขาดออกซิเจนไปนาน
มันก็เลยเลือดมันก็ไม่ได้เดินถูกต้องไหม

ทำไงก็ได้ให้เลือดมันเดินมันก็เข้ากับเรายังมีชีวิตอยู่
ถ้าเลือดไม่เดินตรงนี้มันก็ถือว่าเน่าไปแล้วถูกต้องป่ะ
เสร็จแล้วจบรายการปุ๊บเด็กถามแม่เว้ย
แม่แม่ไปตามหนูกลับมาทำไม อืม อ่า

หมออาจารย์เมื่อกี้มึงวีดบอกอยากคุณมดดำไปลองหน่อย

ขอละ ไม่
ไม่อีแว้งกูจะไม่คุย
หนุ่มฉันจะไม่พูดกับเธออีกจริงมันชั่ว
จริงฉันไม่เคยเจอใครชั่วเท่าเธอเลย

คุณจะดึง ลาก ลิ้นมาแล้ว เอาลิ้นออกมา
ฉันขอตัดอวัยวะเพศเธอหน่อยอีหนุ่ม

ตายตายมันแว้งเรื่องหมอดูได้ดูดูดูดูดูดู

เอาพ่อค้าโรตีพ่อค้าโรตี โรตีก็ไม่เล่าแล้วนะ โรตี

ยินดีรับใช้ครับได้โพสต์ภาพและคลิปวิดีโอ
ขณะที่มีชายขับรถจักรยานยนต์
พ่วงขายโรตีนะแล้วทำการยกล้อหมุนไปอย่างหวาดเสียว
นี่นี่นี่นี่หนุ่มดูดูดูดู โอ้โหดูหน่อยฮะดูคลิปก่อน โอ้โหเห็นไหม โอ้ นอน

คือเอาง่ายเลยว่าพร้อมกับรู้ว่าทำแบบนี้
ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นนะฮะ
ขับรถในลักษณะประมาทหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่ผู้อื่น
ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวน

มีพลเมืองดีให้ข้อมูลแล้วว่าคนขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างสีน้ำเงินเนี่ย
ได้ทำการขี่รถในลักษณะยกล้อแล้วก็ พวก
มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดนครราชศรีมาจากพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ย
เข้าข่ายการขับขี่รถจักรยานยนต์ในลักษณะประมาทหรือหน้าหวาดเสียว
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมาฮะ
บริเวณถนนหมายเลขสองสองสี่ราชศรีมาโชคชัย
ผู้กำทำความผิดเป็นคนเมียนมาร์เธอ

ปีชื่อซอมินอู
นะฮะก็เขาก็รวบตึงแล้วล่ะตอนนี้ว่าเออทำไมขับประมาทขนาดนี้
อืมอีกเรื่องหนึ่งไปกันที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมแบบฉับพลันแต่น้ำท่วมในที่นี้
คือมีผู้ที่อยู่ในลิฟต์นะคะแล้วก็แบบว่าติดอยู่ในลิฟต์ด้วยนะคะ
อันนี้เกิดขึ้นที่เมืองโอมาฮารัฐเนเบสกาสหรัฐอเมริกาค่ะ
หลังจากแก๊งเพื่อนกลุ่มหนึ่งเผชิญกับสถานการณ์ฉุกเฉินติดอยู่ในลิฟต์
ที่น้ำท่วมเนี่ยทะลักเข้ามาเกือบมิดศีรษะเลยค่ะ
ก็ต้องเร่งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เป็นการด่วนนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในคืนวันเสาร์โดยโทนี่ลูกับเพื่อนอีกสองคนค่ะ
ตั้งใจจะมาตรวจดูความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุน้ำท่วม
แต่ก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขณะที่พวกเขาเข้าไปในลิฟต์ของอพาร์ทเมนต์
กลับมีมวลน้ำไหลทะลักเข้ามาจากประตูลิฟต์ค่ะ
แต่เคราะห์ดีที่สุดท้ายเนี่ยคือก็สามารถเปิดประตูลิฟต์
แล้วก็ออกกันมาได้ก่อนที่น้ำจะท่วมศีรษะทั้งหมดนะคะ
ทางด้านดีลอนกายเพื่อนของโทนี่เขาบอกว่า
จากพวกเขาแล้วเนี่ยยังมีอีกสี่คนที่ติดอยู่ในลิฟต์อีกตัวนึง
แล้วก็โชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตราย
ซึ่งในตอนที่ระดับน้ำขึ้นมาถึงช่วงท้อง
ตระหนักได้ว่าน้ำท่วมรอบนี้คือของจริง
แม้ว่าภาพน้ำท่วมในลิฟต์จะเป็นอะไรนะคะ
ที่น่าจะเกิดขึ้นได้แค่ในหนังก็ตาม
แต่อันนี้ในชีวิตจริงเรื่องจริงก็มีแบบนี้เหมือนกัน

ทั้งนี้นะก็มีการรายงาน
เดี๋ยวให้น้องไม่เดี๋ยวนี้หนุ่มเก่งเก่งหนุ่มไปหาคลิปเจอเลย
พอดีพอดีมีน้องคนหนึ่งส่งในทวิตเตอร์มา

ปีก่อนเรื่องนี้คุณสรยุทธ์เคยเล่าไว้เหมือนกัน
นะอันนี้ผมให้ดูนิดนึงแล้วกันเป็นประมาณ

นี่ เนี่ยนะฮะก็คือน้องคนนี้เห็นไหม

อันนี้คือเมื่อเก้าปีก่อนนะตอนนี้เขาโตแล้วแหละ
แล้วดูดูมือเนี่ยมือน้องเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะ

แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือน้องเนี่ยยังห้อยเท้าพนันอ่าพนันนาศูนย์เนี่ย

คือทุกวันนี้ไม่รู้ไม่รู้เจอไม่รู้อยู่ไหนแล้ว

ฉันน่ะไปถ่ายไปถ่ายนะ
แปลกทำท้าวิรัมพนาศูนย์ทีไรนะ
ทั้งที่เราคิดแค่ว่าเออถ่ายมันใกล้สะดวกดี

ยี่สิบแล้ว เก้า เก้าปีแล้วเหรอ
ปีแล้ว ฉันทำพิธีกรกับฉันทำพิธีกรกับเธอมานานขนาดนั้นแล้วเหรอ

แม่มีคนมีคนถามก็ถามคุณแม่ว่า
อาจารย์เปี่ยวเมื่อกี้ถ้าเกิดไปฉีดวัคซีนจะฉีดเข้าไหม

แม่เขาถามแม่อยากให้คชาพาไปดู

ดูเออท้าวีรันพนาศูนย์เนี่ยน่าสนกว่าแองจี้

อัปเดตน้องสิว่าน้องตอนนี้เป็นยังไง

เมื่อวานนี้ฉันถึงว่ามีคนโทรศัพท์มาสัมภาษณ์
แต่คือเราเล่าหลายรอบแล้วเนาะกัญชัยเนาะ
เราเล่าเรื่องนี้หลายรอบแต่ไม่มีใครสนใจ มันเป็นเมมันเป็นประสบการณ์การทำพิธีกรคู่ปกติ ขอให้หายป่วยหายแล้วแบบ
เราเจอแบบคนนี้ร้องไห้คนนั้นอะไรแต่บ้าเกิดมาไม่เคยเจอ
คนนิ้วหลุดเล็บหลุดต่อหน้าแล้วต้องต้องต้องนั่งแล้วมองหน้า นิ้วมันหลุดจริงๆนะ นิ้วหลุดนิ้วนิ้ว นิ้วหลุดไปเลยอะ ก็เท่ากับเหมือนคล้ายๆมันไม่มีออกซิเจนนะแม่เนาะมันก็ต้องหลุดถูกป่ะ
คือเหมือนกับน้องเขาเสียชีวิตไปแล้ว เขาตายไปแล้วอะ
ถ้าสมมุติ ก็คือเนื้อตาย แล้วเขาฟื้นขึ้นมาแล้วพอฟื้นขึ้นมา
เนื้อตรงนี้ก็ตายหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ประมาณอย่างนั้นคือ
คือประมาณนั้นนะนะผมก็จำไม่ค่อยได้แต่นานมากแล้วล่ะ

ต่อหน้าต่อตานั่งกันอยู่เนี่ยเป็นรายการอย่างนี้

แล้วก็หลุดอย่างเงี้ยแล้วก็ทำยังไงได้คือ
พักโฆษณาก็ไม่ได้นะเมื่อก่อนโฆษณามัน

ถามพี่หนุ่มจะมองหน้ากระจกสองคนว่าเราจะทำยังไงกันต่อไปอะ

เป็นประสบการณ์พิธีกรที่แบบว่าจำจำไว้เป็นครั้งเดียวอะที่เจออะ
เด็ก เด็ก คนนั้นน่ะ เด็กคนนั้นที่มาเนี่ย แต่กัญชัยอาจจะเจออะไร แปลกๆกว่าฉันเยอะ
คือทีมโหนกระแสทุกวันนี้ที่เป็นคน ใช่ทีมโหนกระแสเป็นคนเอามา
เก็บไปเอามาได้ยังไงก็ไม่รู้ กระแสเนี่ยแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไปตามดู เป็นยังไงบ้างตอนนี้น้อง โอ้จริงเธอเป็นนกนั่นแหละเป็นคนเอามา นกนั่นแหละเป็น ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวตามดู
คนเอามาตอนนั้นอะ อืมอะเดี๋ยวเบรกสักครู่นึงค่ะยินดีกับแมสซี่ย้ายไปทีมใหม่ปรากฏ
เสื้อขายดีมาก เบอร์สามสิบนะ
ขายดีมากจริงๆเดี๋ยวกลับมา ฟังค่ะ เดี๋ยวกลับมาเธอหาวใช่ไหม เธอ หาวใช่ไหมเมื่อกี้เธอหาวใช่ไหม เออโอเค แหวงฉันอุบาท คือเธอเมื่อกี้เธอหาวนะ เลขเด็ด พิธี แก้บนอะไรนะ ไม่หาว โอ้แม่แหวงเหรอเนี่ย อะไร บอกไปดูเลขเด็ด
ฉันรู้ อะ ไปดูเลขเด็ดบน

ข่าวคุณทำไมคุณไม่อ่านหนูคุณดำคุณบ้าป่ะเนี่ย
คือผู้สื่อข่าวรายงานที่บ้านเลข
ที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดหมู่ห้าบ้านป่า

เรือนศรีสอนดีเนี่ยพร้อมนางสาวคณรักนาควง

หรือน้องเอเพื่อนสาวคนสนิทของน้องแต้วเนี่ย
เขาทำพิธีทำพิธีแก้บนหรือพิธีปรงเนี่ย
หลังจากที่สุดาพรศรีสอนดีนักชกชาวไทยสามารถคว้าเหรียญทองแดง
โดยพิธีแก้บนครั้งนี้ทางคุณแม่เขาก็ได้นำหัวหมูเป็ดย่าง
ไก่อย่างละตัว เครื่องคาวหวานเหล้าขาวหมากคำภูหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคำ
กล้วยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคำข้าวหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคำมาทำพิธีด้านน้องเอเนี่ยก็ได้เลือกทูบเสี่ยงทาย
ก็คือเดี๋ยวทุกวันนี้คนก็ชอบทูบที่มีตัวเลขอะนึกออกไหมทูบแม่น้ำหนึ่งอะนะฮะ
มาลองจุดดู นะ ปรากฏว่าสิ่งที่เขาไปจุดเนี่ยต่อหน้ารูปของนายยอดนคร นะฮะ
เมื่อจุดทูปเสร็จ ปรากฏ ทูบเป็นเลขสี่เก้าสอง ก็เลยสร้างความฮือฮา ไม่ ไม่ไม่เลข
ที่มันจุดออกมากันแล้วแต่เขาจะเลือกเลขอะไรออกมาเนาะสี่เก้าสอง
เพราะว่าเก้าสองเนี่ยเป็นตัวเดียวกับอายุของน้องแต้วน้องแต้วเขายี่สิบเก้าไงหนู นะฮะ ค่ะ
จากนี้ก็ยังลุ้นโชคจากเลขหกสิบรุ่นน้ำหนักที่ขึ้นชกนะฮะ
แล้วก็อายุของพ่อยอดนครสี่สิบสี่ปีนะแล้วก็สองร้อยสองเก้าสี่คือเลขทูปแก้บน

อ่านะครับ
ไปที่เรื่องของคุณจอยตีตัสค่ะนางแบบยุค เก้าสิบ ตอนนี้ก็ผันตัวไปเป็นแม่ค้า
ขายข้าวต้มแล้วก็โจ๊กถูกไหมคะอยู่ที่สมุทรสาคร
แต่ก็ต้องเจอกับผลกระทบจากพิษโควิดนี่แหละค่ะ
ล่าสุดเจ้าตัวก็เลยมีการเปิดเผยบอกว่าตอนนี้เนี่ยขายของไม่ได้
เพราะว่าแถวมหาชัยนั้นเขายังไม่ให้เปิดค่ะทำให้จอยเนี่ยไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้
มีแต่รายจ่ายอย่างเดียวแถมภาครัฐเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
แม้แต่วัคซีนที่สมัครไปเนี่ยก็ยังไม่ได้ฉีด
ก็เลยตัดสินใจว่าจะไปทำงานที่สหรัฐอเมริกาดีกว่านะคะ

ใช่ซึ่งตนเองถือสัญชาติอเมริกาอยู่แล้วค่ะ

พอไปถึงที่โน่นก็เริ่มทำงานทันที
ในใจจริงไม่ได้อยากไปค่ะแต่เพราะว่าต้องกินต้องใช้เงิน
ตัดสินใจเดินทางเพื่อครอบครัวที่อยู่ที่นี่

ส่วนกิจการเขา
กิจการที่เขาทำอยู่ก็จะให้เพื่อนทำต่อ

รถข้าวต้มนางนางไปนางไปซื้อมือสองมาขาย
นำไปซื้อมือสองมาทำมาอะไรอย่างนี้

ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนลูกนางสวยเลยอะ

คุณจอยทีทัศน์นี่เห็นไหม

จอยเดินทางปลอดภัยนะคะสิบเจ็ดสิงหาคมนี้

เอ้าไปดูเมซี่นะฮะ
เมซี่นะครับก็แน่นอนครับไปอยู่

ก็เรียกว่าเป็นสโมสร

กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ
จองทางช็อปออนไลน์นะฮะในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้าเก้า ยูโร
หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ
ก็ถือว่าเป็นสถิติใหม่ของสโมสรด้วยนะครับ
ที่คนแห่ไปซื้อกันขนาดนี้

ย้ายทีมเนอะ นะครับ พี่หนุ่มถ้าเกิดคนจ้างพี่หนุ่มเนี้ยสักร้อยล้านให้ใส่
ร้านหนุ่มก็น่าจะ ทำแล้วนะ สามล้านไม่ถึงแล้ว ผมก็ ไปตั้งแต่สามล้านแรก ไม่
ก็เผื่อพี่หนุ่มแบบมุดไม่ได้ไงให้ใส่เสื้อนี้เชียร์ทั้งฤดูกาลเลย
สามสามแสน ก่อนตอนนี้ตอนนี้ลำบาก
ช่วงนี้ลำบาก ช่วงนี้ลำบาก ช่วงนี้หาเงินล้านใครได้เงินล้านนี่คือแบบว่า ถือว่าเป็นบุญจริงๆเนาะ นะ อะโอเคนะครับเมสซี่นะพักเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวกลับ
เนี่ยเขาตอนนี้เขาบอกมาแล้วเขาเป็นแฟนคลับของผมกับมดดำนะครับแต่สิ่งหนึ่ง
ผมผมผมคือเขาเรียกผมเคารพการตัดสินใจของคุณที่คุณจะที่คุณจะทำอะไรก็ได้
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมอยากให้คุณเคารพการตัดสินใจของผมด้วยคือ ผมไม่ชอบอะไรแบบนี้
ดนะฮะแต่พอเอารูปผมมาลงปั้งแล้วโค้ดคำพูดแบบนี้
มันเหมือนกับผมเป็นคนพูด นึกนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เข้าไปถามว่าเอ้ยจริงๆแล้วผมไม่เคยพูดแบบนี้นะทำไม อืม

แต่ถ้าเกิดคุณเอารูปผมหรือมดดำไปลง

ผมพูดคำนี้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะอะไรรู้ไหม

การที่เอารูปผมไปลงแล้วไปโค้ดคำพูด

แต่ผมอยากให้ให้เคารพตัวผมด้วย

คือเขาเรียกอะไรอะ

คือบางทีคำพูดมันรุนแรงเกินไป

ไว้ด้วยนะครับเชิญอาจารย์เปี่ยวไปอยู่กับพี่อุ๋ยแล้วกัน

ตรงนี้คุณอุ๋ยภาคภูมิไม่เอานะฮะของคุณอุ๋ยต้องตรงนี้เท่านั้น
ชุบ ตอกชุบตรงนี้เลยนะปุ๊กนะผมรอดูนะคุณอุ๋ยนะ
เขารอเธอก่อนหลายคนรอดูเธอก่อนหนุ่ม
ทุกคนยอมให้เธอเป็นผู้นำก่อนแล้วเดี๋ยวพูดตาม
ขอนี่นะขอนี่นะคุณอุ๋ยนะอุ๋ยนะ
ไปแล้วนะฮะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันหลังเคารพทงชาติ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ